คุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องของโควิดสิบเก้ากลับมาเป็นที่สนใจ
เป็นที่ตื่นตัวของคนในสังคมมากขึ้น

มันน่าตกใจเหมือนกันใช่ค่ะมันน่าตกใจมากเพราะว่าก็มีคนเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่น
แล้วไม่สบายไปหาหมอตอนแรกปกปิดว่าตัวเองไม่ได้ไปต่างประเทศมา
ไม่ได้ไปประเทศกลุ่มเสี่ยงมา ตรวจไปตรวจมามันเจอไง

ผลเป็นบวกโอ้โหทีนี้เราอยากชวนผู้ชมส่งไลน์
เราอยากจะเรียกร้องให้คุณผู้ชมที่เดินทางไปจุดที่มันเสี่ยงเนอะ
รับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อตัวเองในการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ไปตรวจซะดีกว่า
ใช่ค่ะคืออย่าคิดว่าแต่ว่าฉันไม่มีอาการไม่น่าเป็นอะไรหรอก
คือเอาว่าเราในฐานะประชาชนทุกคนเนาะรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเองนี่แหละ
เพราะมันคือผลดีของตัวคุณเองถ้าคุณกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ญี่ปุ่นเกาหลีจีนอีรานอะไรเนี่ยที่เรามีลิสต์เอาไว้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาแจ้งด้วยนะคุณผู้ชมให้หนึ่งเลยสังเกตการณ์ตัวเอง
กักตัวตัวเองไว้ก่อนก็ได้สิบสี่วัน แจ้งกับทางออฟฟิศเชื่อว่าเขาเข้าใจ เป็นไข้ไหม
แจ้งเขาไว้ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่ให้เราเนี่ยกลายเป็นภาหะ
ในการนำเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไปแพร่ระบาดให้มันกว้างไปกว่านี้
เพราะถ้าไม่บอกมันจะควบคุมยากมากเหมือนกับเหตุการณ์ต่อไปนี้
ซึ่งเป็นต้นเรื่องทำให้ตอนนี้คนในสังคมตื่นตัวแล้ว
แล้วเริ่มกลัวกับโรคนี้มากขึ้นคุณผู้ชมเพราะว่ามีตายายคู่หนึ่ง
เป็นปู่ย่าแล้วกันเขาเดินทางไปเที่ยวที่ฮอกไกโดม
เดินทางกลับมาเมืองไทยยี่สิบกุมภาพันธ์แล้วปรากฏว่าตัวเองเป็นไข้
ไปหาคุณหมอซักไปซักมาตอนแรกไม่ยอมบอกว่ากลับมาจากญี่ปุ่น
ถึงขั้นกับต้องถามอยู่หลายรอบสุดท้ายก็ยอมรับว่า

ถูกต้องแล้วทำให้หลานนั้นก็ติดไปด้วย
ทำให้คนในครอบครัวคนรอบข้างเขาเป็นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจะติดโรคนี้ไปด้วย
คือลามไปถึงตอนนี้โรงเรียนที่หลานของเขาที่ติดโรคไปเรียนเนี่ย

ใช่มาดูกันหน่อยแจ้งย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
สำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางมากับเที่ยวบิน
คุณผู้ชมครับใครเดินทางมากับเที่ยววันนี้ไปตรวจซะ
ไปตรวจทรัพย์เพราะว่าคุณเดินทางมากับผู้ที่เป็นโรคโควิด
สองรายบนเที่ยวบินนี้นะครับ
เรามาไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้ดูไทม์ไลน์ของเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง

ถ้าเราเรียงตามลำดับเวลาเนี่ยหญิงชายคู่หนึ่งคือปู่ย่าคู่นี้
เดินทางไปเที่ยวที่ฮอกไกโดของญี่ปุ่นไปกับกรุ๊ปทัวร์นะฮะสิบหกถึงยี่สิบกุมภาพันธ์
แล้วก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยคือลงที่ท่ากาศยานดอนเมืองเนี่ยยี่สิบกุมภาพันธ์
ฝ่ายผู้ชายคือคุณปู่มีอาการเป็นไข้
ก็เลยเข้าไปที่โรงพยาบาล วี แคร์ เมดิคอลเซ็นเตอร์ นะ ไปเข้าโรงพยาบาลเนี่ยยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
เบื้องต้นคุณหมอก็ตรวจไปตรวจมาก็วินิจฉัยว่าเป็นปอดอักเสบ
ส่วนฝ่ายผู้หญิงคุณย่าไปเฝ้าไข้คุณปู่ครับ
แต่ผู้ป่วยเองไม่ได้แจ้งว่ามีประวัติการเดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยงคือญี่ปุ่น
คุณหมอก็ไม่ทราบนะฮะคือถามแล้วท่านก็ไม่ยอมบอก
จนกระทั่งยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เค้นไปเค้นมา คุณลุงคุณปู่คนนี้ถึงยอมบอก
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอบอกปุ๊บเนี่ยผลเลือดออกมาพอดีพบว่าเป็นบวกนะก็คือเป็นโรคโควิด
ทั้งสองคนก็ติดเชื้อไปทั้งคุณปู่คุณย่า พอเป็นอย่างนั้นคุณผู้ชมเรื่องราวมันบานปลายสิ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขากลับมาเขาก็กลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวไงลูกหลานอีกออกไปเจอใครบ้างแต่ละพื้นที่เออ
แล้วแน่นอนระหว่างนั้นเนี่ยแค่แค่สองวันก็ตามทีมันมีบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลบีแคร์ดูแลผู้ป่วยอยู่ช่วงแรกเนี่ยเกือบสี่สิบคน
ซึ่งช่วงแรกยังไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไรตอนนี้ต้องให้บุคลากรเหล่านั้นต้องดูอาการในห้องปลอดเชื้อทั้งหมดเลยคุณผู้ชม
นี่กลุ่มแรกที่โดนไปนะฮะแน่นอนคนในครอบครัวของปู่ย่าคู่นี้เขามีหลานสองคนคือแปดขวบกับสามขวบ
ไม่ได้ไปญี่ปุ่นกับปู่กับย่าแต่ปู่ย่ากลับมาก็อยู่ในบ้านไง คุกคีเล่นกันกับปู่กับย่าอะ ปู่ย่ากับหลานก็เล่นกันไป ใช่
สุดท้ายครับหลานติดโควิดสิบเก้าด้วย นะก่อนจะไปทราบแล้วจริงแล้วเนี่ยก่อนจะทราบว่าหลานติดเนี่ยหลานไปโรงเรียน
ตามปกติ ไปโรงเรียนคือโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนดอนเมืองไปเรียนเต็มเต็มวันตามปกติ
แน่นอนไปเจอใครเพื่อน เพื่อนในห้องเรียนเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมโต๊ะทานข้าวกลางวัน
เจอทั้งโรงเรียนนะคะเออ คุณครูด้วย อ้าวทีนี้เป็นยังไงมันก็บานปลายอีก
ครองเนี่ยให้มารับเด็กกลับบ้านเลยนะคะที่พระหฤทัย ใช่ค่ะทีมข่าวไทยรัฐที คือโรงเรียนปิดเลยนะวันนี้
วีก็เลยลงพื้นที่สอบถามเรื่องมาตรการดูแลและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ โรงเรียน
หารุทัยคอนแวนสั่งปิดชั่วคราวแล้วค่ะ
ซึ่งสำนักงานเขตดอนเมืองพร้อมด้วยศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบ กอง
ควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัยกรมควบคุมโรค
ลงพื้นที่โรงเรียนพระหารุทัยดอนเมืองนะคะ
เพื่อดำเนินการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า
มาตรการก็คืออันดับแรกสอบสวนโรคและเก็บตัวอย่างนักเรียนที่เป็นกลุ่มสัมผัสโดยตรง
มีความเสี่ยงสูงก็คืออยู่ในห้องเดียวกันกับน้องแปดขวบที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เป็นนักเรียนชั้นปสามทับสี่ สามสิบรายคุณครูสิบเอ็ดรายค่ะ
ทุกคนจะต้องถูกติดตามอาการ สิบสี่ วัน
ต้องไปทำความสะอาดที่พักอาศัยงดออกนอกบ้าน
ส่วนกลุ่มสัมผัสความเสี่ยงต่ำเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนได้นะคะ
ก็ต้องงดกิจกรรมไปในที่ชุมชนหรือว่าที่ที่มีผู้คนหนาแน่น
มาตรการที่สองฝ่ายสิ่งแวดล้อมเขาก็ได้ร่วมกันกับกองควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัย
จะทำความสะอาดพื้นที่โรงเรียนพระหารุทัยดอนเมือง
มาตรการที่ สาม จัดประชุมผู้ปกครองเพื่อแนะนำวิธีปฏิบัติตนและการทำความสะอาดที่พักอาศัย
แล้วก็มาตรการที่สี่โรงเรียนพระหารุทัยดอนเมืองนะคะ
ปิดโรงเรียนเลย สิบสี่ วันค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบหกขออภัยวันนี้นะคะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ไปจนถึง เก้า มีนาคมเลยนะคะ
นี่นะฮะโดนไปอีกกลุ่มหนึ่งนอกจากที่โรงพยาบาล
อันนี้โรงเรียนของหลานก็ต้องปิดไป
ยังไม่จบนะคะยังไม่จบมันไม่ได้จบที่โรงเรียนค่ะ
เพราะว่าต้องขยายผลไปที่พ่อของเด็กแปดขวบก็คือลูกของคุณปู่ที่ติดเชื้อนั่นแหละ

ทางธนาคารออกประกาศสั่งปิดสาขาดอนเมืองเลยนะคะ
ตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งก็คือ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้
เพราะมีประกาศจากธนาคารธนชาติออกมาแล้วนะคะว่า
ผลตรวจพ่อของเด็กเนี่ยไม่พบเชื้อโควิด

ก็คือไม่ได้เป็นโรคโควิดสิบเก้า ผลเป็นลบ
ไม่ได้ติดเชื้อแต่ก็ต้องหยุดเฝ้าดูอาการต่ออีกสิบสี่วัน
เพราะว่าตอนนี้ระยะเวลาของการฟักเชื้อมันไม่แน่นอน
มันอยู่ที่สิบสี่ไปจนถึงยี่สิบเจ็ดวัน

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือต้องป้องกันเอาไว้ก่อน
ส่วนที่โรงพยาบาลบีแคร์ค่ะก็ย้ายคุณปู่ที่เป็นผู้ป่วยเนี่ย
ไปรักษาตัวกักโรคที่โรงพยาบาลโรคสวงอกแล้ว
ส่วนคุณย่ากับหลานส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบำราชนราดูนนะคะ
ครับซึ่งวันนี้ครับทางด้านของนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย
หลัดกระทรวงสาธารณสุขก็แถลงนะครับ
สถานการณ์ผู้ป่วยไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
ในไทยตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีเหมือนกันเพราะว่า
มีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่หายดีกลับบ้านได้อีกสองคน
หญิงไทยหนึ่งชายจีนหนึ่งตอนนี้ทำให้อัตราคนที่ติดเชื้อที่ป่วยอยู่เนี่ย
อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ราย แต่พอมีข่าวดีไม่เท่าไหร่มันก็มีข่าวร้ายขึ้นมาสิ
เพราะวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มรายใหม่สามราย
อย่างที่บรรยายงานไปเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ก็คือคุณปู่คุณย่าคู่นี้
ที่กลับมาจากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นเป็นไข้อยู่สามวัน
แต่ก็ไม่หายมันแรงขึ้นแล้วก็ไปโรงพยาบาลจนตรวจว่ามีเชื้ออยู่นะครับ
แล้วก็แน่นอนนะฮะตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลโรคทรงอกอยู่นะฮะ
ซึ่งเป็นภรรยาของคุณปู่ก็คือคุณย่านี่แหละนะฮะ
แล้วก็กลับมามีอาการไอก็เลยต้องส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลบำราชนราดูนด้วย

ส่วนรายที่สามเป็นหลานชายอายุแปดขวบนะแน่นอนก็เล่นใกล้ชิดกับปู่กับย่าก็มีอาการป่วย
ตอนนี้ไปตรวจเหมือนกันสุดท้ายก็เป็นบวกเช่นเดียวกัน

รายแล้วคือคุณปู่คุณย่าแล้วก็หลานวัยแปด อายุแปดขวบ

ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองก็ติดตามผู้ติดเชื้อ
ไม่ใช่สิเป็นผู้ติดต่อใกล้ชิด๑๐๐
เพราะว่าแน่นอนปู่ย่าเขาไปทิพย์ใช่ไหม

ก็ไปคุยกันไปจับต้องสัมผัสกันในทริปนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องติดตามกันว่ามีคนเข้าข่ายติดเชื้อหรือเปล่า
ตอนนี้ถึงแม้ว่ายืนยันว่าไทยยังเป็นการระบาดระยะที่สองอยู่
แต่ว่าเรายังไม่วางใจว่ามันจะเพิ่มเป็นระยะที่สามหรือเปล่า

แน่นอนไม่ใช่แค่เนี่ยปู่ย่าคู่นี้
แต่มันลามไปถึงคนในวงการบันเทิง
ช่วงที่ผ่านมามีคนในวงการบันเทิงไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะ
เพราะมีข่าวออกมาว่ามีชายไทยคนหนึ่งนะไปฮอกไกโดญี่ปุ่น

ทำให้ชาวเน็ตกับเหล่าแฟนคลับแห่เข้าไปเป็นห่วงอันนี้
แม่ลูกคู่นี้น้องมะลิกับแม่โบ
คือสองแม่ลูกคู่นี้เนี่ยเขาก็ไปเที่ยวฮอกไกโดมาเหมือนกัน ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะเป็นห่วงจังเลยต้องต้องดูอาการมะลิกับคุณแม่โบหรือเปล่าอะไรแบบ
สังคมพร้อมกับชี้แจงว่าตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยแม่โบกับมะลิเนี่ยได้กักตัวอยู่บ้านครบสิบสี่วันแล้วนะแล้วก็เฝ้าดูอาการอยู่รวมไปถึงลูกทิพย์ทุกคนที่ไปด้วยกันที่บอกเจ็ดสิบคนเนี่ยก็ปฏิบัติตัวเช่นเดียวกันหากมีใครผิดปกติก็จะรีบแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันก็เลยฝากเตือนทุกคนว่าคนที่กลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงครับ
ต้องดูแลตัวเองรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคมกักตัวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เพื่อไม่ให้แพร่กระจายไปยังคนอื่นๆนะตอนนี้ทีมข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีได้รับคำยืนยันจากผู้จัดการส่วนตัวของคุณแม่โบ
ว่าสายการบินที่เดินทางกลับมาเป็นคนละสายการบินกับปู่ย่าที่เพิ่งเป็นโรคนี้
ซึ่งระหว่างการท่องเที่ยวมีการป้องกันอย่างดี
ลูกทิพย์ไม่มีคนสูงอายุไม่มีคนสุขภาพที่เป็นป่วยเป็นไข้อะนะ
สุขภาพแข็งแรงดีทุกคนใส่แมสพกเจลล้างมือ
โดยเฉพาะน้องมะลินะฮะจะถอดแค่ตอนถ่ายรูปเท่านั้น
ยืนยันว่าทุกคนผ่านการตรวจที่สนามบินดอนเมืองอย่างเข้มงวด
ซึ่งหลังจากครบกำหนดสิบสี่วันในการกักตัวก็จะไปหาคุณหมอให้ตรวจอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะออกใบรับรองมาว่าไม่มีการติดเชื้อ
ส่วนน้องมะลิให้ลาหยุดโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อย
เพื่อความปลอดภัยของตัวมะลิเองแล้วก็เพื่อนที่โรงเรียนนะฮะ
มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง เก้า ประเทศนี้นะคุณผู้ชม จีน ฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวัน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ เกาหลีใต้ อิตาลี แล้วก็อิหร่าน
กลับมาถ้าไปเช็คได้ไปเช็คเลยก็ดีหรือถ้าเป็นไปได้รับผิดชอบกับตัวเอง
กักบริเวณตัวเองก่อน สิบสี่ วัน แจ้งหน่วยงานแจ้งออฟฟิศแจ้งที่ทำงานเอาไว้

บางคนจะไปตอนนี้อย่าเพิ่งไปดีกว่า
คือบางคนซื้อไว้แล้วก็เสียดายเงินก็เข้าใจเหมือนกัน
แต่ก็คือมันต้องระมัดระวังจริงเพราะว่ามันติดมันแพร่กันได้ง่าย

ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยของเราก็มีคนที่รักษาหายแล้วก็ได้กลับบ้านใช่ไหมคะ
สถานการณ์ที่จีนเองก็เหมือนจะดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าก็มีคนที่รักษาหายแล้วก็ได้กลับบ้านไปเหมือนกัน
แต่จะบอกว่าที่เกาหลีใต้กับอิตาลีโอ้โหตอนนี้หนักมาก
อันตรายมากนะคะเพราะว่าอิตาลีเองก็ปิดเมือง
เกาหลีใต้ไปอีกประเทศหนึ่งแล้วค่ะ

ยังคงมีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นรายวันค่ะ
ตอนนี้ยอดผู้ป่วยของเกาหลีใต้เนี่ยพุ่งทะลุ หนึ่งพัน รายแล้วนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตแล้ว สิบสอง ศพ
ก็ถือเป็นชาติที่พบผู้ป่วยมากที่สุดเป็นอันดับที่สองค่ะ
โดยจำนวนผู้ป่วยที่พบใหม่เนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อย รายที่เป็นผู้ป่วยจากเมืองแทกู
ซึ่งก็เป็นพื้นที่แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทางการเชื่อว่ายอดผู้ป่วยจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
หลังจากที่มีการตรวจสอบสมาชิกของโบสถ์ชินชอนจิ
ที่มีผู้ป่วยเป็นสมาชิกจากโบสถ์แห่งนี้เป็นจำนวนมาก
จริงแล้วเนี่ยยอดของเกาหลีใต้ที่พุ่งก็พุ่งจากผู้ป่วยผู้หญิง
คนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศนั่นแหละ
ที่ไปประเทศกลุ่มเสี่ยงมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบกับตัวเอง
ยังคงไปใช้ชีวิตไปโบสถ์ไปช้อปปิ้งไปเที่ยวตามที่ต่าง
จนยอดผู้ป่วยโรคโควิดในเกาหลีใต้มันพุ่งขึ้นแบบนี้
สำหรับโบสถ์ที่เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ที่ผู้ป่วยรายนี้เขาเข้าไปทำกิจกรรมเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการส่งรายชื่อสมาชิกทั้งหมดให้ทางการเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งสมาชิกโบสถ์นี้มีกว่าสองแสนคนค่ะ

ส่วนสำนักข่าวซินหัวของจีนนะคะมีรายงานว่าสามมณฑลในประเทศจีนปรับลดระดับเตือนภัยลงแล้ว
โดยมณฑลเสฉวนและพื้นที่ปกครองตนเองซินเจียงลดระดับจากระดับ หนึ่ง
ซึ่งถือเป็นระดับร้ายแรงที่สุดลงไปเป็นระดับสองค่ะ
ส่วนเขตปกครองตนเองมองโกเลียในเนี่ยนะคะก็ปรับลดระดับจากระดับหนึ่งไปเป็นระดับสาม
ซึ่งระดับต่ำที่สุดก็คือระดับที่สี่ก็ถือว่ามองโกเลียในเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าสู่ภาวะใกล้จะปลอดภัยแล้ว
ข้ามมาดูอิตาลีกันหน่อยค่ะ เป็นประเทศฝั่งยุโรปที่ต้องบอกว่าการแพร่ระบาดค่อนข้างที่จะรุนแรงมาก คือตอนนี้เนี่ยนะคะอิตาลีเนี่ยเขาเปิดเผยว่ายอดผู้ป่วยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสาม ราย เสียชีวิตไป สิบเอ็ด ศพแล้วค่ะ
ซึ่งจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสี่สิบห้าภายในระยะเวลาวันเดียวเท่านั้น
โดยนอกจากอิตาลีแล้วนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างออสเตรีย โครเอเชีย แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ เจอผู้ป่วยใหม่หนึ่งราย
ทางการอิตาลีบอกว่ามีการหารือกับประเทศอื่นๆที่อยู่ติดชายแดนอิตาลีแล้วว่าจะยังไม่มีการปิดชายแดนนะคะ
สำหรับยอดผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ทั่วโลกขณะนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย เสียชีวิตแล้ว สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ศพค่ะ
ถ้าไม่รวมประเทศจีนนะคะ อิหร่านคือประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดอยู่ที่ สิบหก ศพค่ะ
ส่วนประเทศไทยตอนนี้ยอดผู้ป่วยอยู่ที่ สี่สิบ ราย หลังจากที่ไปเจอครอบครัวของคุณปู่คุณย่า แล้วก็หลานวัยแปดขวบเนี่ยเพิ่มมาอีก สาม คนก็เลยยอดเพิ่มไปเป็น สี่สิบ รายแล้วค่ะ
อย่าลืมนะครับรับผิดชอบต่อสังคมด้วยถ้าใครพบว่าตัวเองมีความเสี่ยงกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเป็นไข้ไม่สบายมีน้ำมูกเจ็บคอไปตรวจซะเพื่อความปลอดภัยของตนเองและก็คนรอบข้างคุณ